ใหม่กาแฟเอ็มเพรสโซ่ Double Shot
หอมเข้มเต็มช็อตทุกวัน

กู้ง่ายไว้ใจเรา
ผมชื่อพงศักดิ์นามสกุลปรุเขต

ขายโรตีสายไหมครับแบบหยอดเหรียญครับ
พอหยอดแล้วมันจะมีเสียงดังทำให้เด็กชอบ

ขายตามแถวโรงเรียนแล้วก็ตามตลาดนัด

แล้วก็นวดแป้งทิ้งไว้
แล้วก็คั่วเชื้อแล้วเราก็ดึงไหม
แล้วก็ทำแป้งทำแป้งนานหน่อยครับ
ของผมนี่อร่อยที่ตรงสายไหมครับ
กินแล้วมันจะนุ่มขนาดเย็นแล้วมันยังนุ่ม

เพราะถังของเรามันถังอบความร้อนครับ
สาเหตุที่ผมต้องมาขายโรตี

เพราะผมปวดหัวเข่าเป็นโรคเกา
ปวดจนถึงกระดูกรักษาไม่หาย

ไปบีบก็ไม่หายหมอบอกว่าต้องผ่า
แต่คุณต้องพักฟื้นประมาณสามเดือน
ผมตกใจมากแล้วใครจะเลี้ยงดูแม่ถ้าผมอยู่โรงพยาบาล
ผมเลยบอกว่าโอ๊ยผมไม่เอายอมเจ็บ
ตอนนั้นประมาณสามสิบปีแล้ว

แล้วก็เอาเชือกมารัดหัวเข่าสองข้าง

แล้วไหนจะลูกสาวอีกลูกสาวสองคน

ถึงแม่ผมจะเลิกกับแม่เด็กแล้ว

ส่งเสียเขาเหมือนเดิมแล้วก็ค่าเทอมก็ส่งเสียเหมือนเดิม

แต่คนเล็กอะคิดถึงว่าพ่อไปด้วยพ่อไปด้วย

เขาก็จะร้องร้องตาม
ผมว่า ไม่ต้องมาลูกแล้ว ผมผม ผม บายบายอย่างเดียว รักลูกครับรักลูก ทุกวันนี้ผมก็อยู่กับ
แม่สองคนครับแม่ผมชื่อภู

ปรุเขต ชื่อเล่นชื่อยายไลครับ อายุ เจ็ดสิบสาม ครับ เป็นโรคหัวใจ โรคความดันโรคกระเพาะ

ได้มั่ง แม่ผมเป็นนักมวยเก่าสมัย
ตอนเขาเป็นสาวๆเขาเคยเล่าให้ผมฟังว่า
แม่ต่อยมวยเลี้ยงพวกผมมาตั้งแต่เด็ก
ผมก็ภูมิใจว่าแม่ยังทำมาหากินเลี้ยงลูกสามคน
เป็นแบบนี้ถึงสิบปีครับ
เขาเก่งครับใครก็สู้ไม่ได้ครับ

เขาไปประเทศญี่ปุ่นไปต่อยญี่ปุ่นมา
เขาเตะยุงขาพับเนี่ยจนญี่ปุ่นคานเลยครับ

เลยต้องมาอยู่ดูแลแม่ทำกับข้าวให้แม่กิน

เขาดีมากรักแม่เป็นห่วงแม่มากจะกินจะอยู่อะไรก็ยกสำหรับมาให้กิน
ถ้าอาบน้ำได้ก็อุ้มไป นี่ก็เอาไปเท แล้วก็ซักผ้า
เวลาผมพาแม่ไปหาหมอก็อุ้มแม่ช้อนแม่ขึ้นไปที่รถมอเตอร์ไซค์
เวลาแม่ก็ขึ้นรถแม่ก็ชอบโยกเยกแล้วก็ปวดบอกแม่เอาผ้ามามา
มึงทำอะไรกูผมบอกผ่ามามาคัดเอวสิเดี๋ยวไปหล่น
แล้วไปกลับอะห้าสิบกิโล
ผมอยากจะหารถซาเล้งสักคันหนึ่ง คือเอาเอาหมอนหรือที่นอนอะ
มาลองเขาแล้วก็อุ้มเขาขึ้นรถไปแล้วก็ไปหาหมอดีกว่า
จะดูแบบเขาไม่เจ็บปวดครับแต่นี่รถซาเล้งอะ
เขาบอกประมาณหมื่นแปดตอนนี้ผมก็ยังไม่มีเงินเลย
ผมก็อยากจะหาเงินมามาทำบ้านซื้อสังกษีมุงสังสี
เพราะสังกษีมันรั่วหมดแล้วประมาณสามสิบปีแล้ว
ไม้ข้างบนมันผุหมดแล้วพายุมันเข้าสามหนแล้วครับ
ทีนี้ผมเอาไม้มาทับก่อนเพราะผมก็ไม่มีเวลาไม่มีเงินครับ
แล้วไหนจะขายของอะ ของชีวิตผมก็ ทรมานครับ
ถึงจะเจ็บหัวเข่าแต่ก็ดูแลแม่ครับเพราะแม่เขาเป็นมากกว่าผมครับ
แต่ผมก็รักลูกเหมือนเดิมครับถึงเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน
แต่เราก็เห็นหน้าทุกวันก็ดีแล้วครับแค่นี้เราก็สุขใจแล้วครับ
บ้านแสนสุข ต้องขยัน ต้องอดทน แล้วเราก็จะรวยครับ
ผมอยากให้บ้านผมและครอบครัวมีความสุข แล้วผมถึงเขียนออกมาจากใจ
เพราะ เราทุกข์มามากแล้วครับก็อยากจะมีบ้านที่สงบสุข
แล้วไม่มีใครวุ่นวายครับอยากจะขยันทำมาหากิน
ที่ผมเขียนมานี่คือสักวันผมก็จะรวยครับ
ก็เป็นเรื่องราวของนักสู้ชีวิตคนล่าสุดของเรา

พบกับนักสู้ชีวิตของเรานะครับคุณช้างพ่อค้าโรตีสายไหม
หัวใจสู้เพื่อดูแลแม่ครับเชิญครับนี่ครับเชิญครับคุณช้าง

นี่ครับยืนตรงกลางวงกลมนี่นะครับ
ตรงศูนย์กลางเนี่ยนะครับสวัสดีกันอีกทีครับคุณช้างสวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณช้างนะครับเข้าสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ก็มากับแม่แล้วก็แม่ยายแล้วก็ลูกสาวคนเล็กครับ
ค่ะคุณแม่มาลัยนะคะแล้วก็แม่ยายนะคะคุณแมวนะคะลูกสาวนะคะ
น้องสายใหม่นะคะ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
ถามก่อนพี่ช้าง บ้านแสนสุขที่ฝันไว้ในความคิดของพี่ช้าง บ้านหลังนั้นต้องเป็นยังไงคะ?
ก็อยากจะมีหลังคากระเบื้องสวยแล้วก็ไม้แปร

ไม่น่าจะคุ้มฝนคุ้มอะไรได้แล้ว
เวลาฝนตกทีนึงมันรั่วเยอะไหมคะ?

ก็บางครั้งผมก็เอาโฟมแล้วก็น้ำมันเบนซิน
ไปผสมกันแล้วก็ขึ้นไปอุดข้างบน
แต่นี่มันมันเดินไม่ได้เลย

ก็อยากจะมีรถสาเล้งสักคันหนึ่ง
บางทีหมอเขานัดเนี่ยเราให้ทางอบตมาส่ง
อบตก็บอกว่าต้องเจ็บหนักถ้าไม่เจ็บหนักผมก็ ไปไม่ได้หรอก

ตอนนี้ผมก็เลยเกรงใจเขาผมก็เลยอยากได้ซาเล้งมา
แล้วก็เอาเบาะหนุ่มอุ้มเขาไปนั่ง
คือเห็นในภาพเนี่ยตอนจะพาคุณแม่ไปหาหมอเนี่ย
ต้องเอาผ้าขาวม้าผูกไว้กลัวคุณแม่ล่วงไป

เขาเขานิ้วมาล็อกในหูกางเกงผม

ล็อกแล้วผมก็โยกเยกแม่เป็นไรล่ะกลัวตก
แล้วบางทีผ่าฝนไปเนี่ย ผมเลยเอาพาม่าดีกว่า

ครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเสามันผูกมาแล้วมันเป็นเสาไม้

ปลวกมันกินเกลี้ยงเลยแล้วผมก็อยากจะได้เสาสักสามเสา
อยากได้เสาปูนแล้วก็หลังคากระเบื้อง

ถ้าได้ครบหมดนี่เรียกว่าเป็นบ้านแสนสุข

แล้วในบ้านนั้นมีใครบ้างที่คุณช้างจะต้องรับผิดชอบเลี้ยงดู
ก็มีคุณช้างหนึ่งคนก็มีผมแล้วก็แม่คุณแม่แล้วก็ลูกสาวสองคนครับที่ต้องรับเลี้ยงและรับส่ง

ก็แม่เจ็ดสิบสามครับ

โรคหัวใจแล้วก็ความดันแล้วก็เก้าหัวเข่าอะ
ไตกำลังเริ่มครับแล้วความดัน

เสียเงินเสียทองแล้วรักษาไม่หาย

สมัยตอนที่เขายังขายไอเดีย

เขาจะเต้นเงี้ยเขามีความสุขมาก
เมื่อก่อนสมัยตอนที่เขาขายเดีย
พอมีงานงานบวชงานอะไรเขาก็ไป

ตามกลับบ้านอย่าลูกทำไมมัน
ยังไม่จบงาน เจ้าภาพ

คุณแม่ พี่ช้างนี่ก็มีนิสัยยังไงคุณแม่ไหนบอกเรื่องลูกของเราให้ฟังหน่อยคุณแม่คะ
เขาเป็นคนไม่ฉลาด

คุณแม่ด้วยความเคารพคุณแม่ต้องใช้คำว่าช้างเขาเป็นคนซื้อ

ก็คุณแม่บอกแล้วว่าไม่ฉลาด
เลี่ยงไปไหนอีกล่ะ ยังไงอะยังไงคุณแม่ยังไง ยกตัวอย่างมาคุณแม่ แบบว่า แบบว่าใช่ไปไหนก็ไป ก็ ก็นั่นนี่ เอานี่เขารักแม่ไง เขาไปไหนก็ไป
เขาเชื่อแม่ เขารักแม่ รัก
แม่รักลูกเขา แม่รักเขาไหมล่ะ ก็รักเขาก็

ได้ ก็ดูแลแม่ปฏิบัติแม่เนี่ยทุกอย่างเลยไม่
เคยที่ว่าจะขัดใจ แม่มีลูกกี่
คนครับคุณแม่ แต่คน สามคน

แม่นะคนเล็ก คนที่สอง คนคนที่สอง ใครก็ว่าลูกมึงมึงเลี้ยงไงได้ดีนัดนี้

ทุกคนเนี่ย อืมทำอะไรให้แม่มั่ง เช็ดก้น ผ้าผ้าแล้วมัน

เอาล่ะคุณช้างก็ได้ฟังเรื่องราวของคุณช้างไปบางส่วนแล้ว
เดี๋ยวเรามาคุยกับคุณช้างต่อไปเรื่อยนะครับตอนนี้ รายการของเราครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตมีเงินทุนให้กับนักสู้ชีวิตทุกคน
เหมือนกันหมดครับถ้าทำได้ร้องสิบเพลง ไม่ผิดเลยหนึ่งล้านบาท นะครับ
คุณช้างล่ะครับมารายการของเรานะครับ
คุณช้างต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราเท่าไหร่ครับ

หกหมื่นบาท พี่ช้างหกหมื่นบาทครับ

ซื้อกระเบื้องแล้วก็เสาแล้วก็รถซาเล้งครับ

เรามาเริ่มการแข่งขันกันเลยนะครับสำหรับนักสู้ชีวิตคนนี้นะครับคุณช้าง
ในเพลงที่หนึ่งเพลงแรกนี้นะครับมีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
โทรที่ยินเมื่อกี้ค่ะพี่ช้างเป็นอินโทรเปิดประเดิมเป็นอินโทรเพลงแรก

ฟังผ่านไปผ่านมาแต่ก็ก็ร้องได้นิดๆหน่อยๆ
แต่ไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่ก็ ก็จะพยายามสู้ครับ
ตัดสินใจให้ดีเรามีตัวช่วยจาก
คุณช้างเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้นะ คุณแม่ยายนี่ก็เชียร์ว่าไม่ให้ใช้นะโบกไม้โบกมือทำไมไม่ให้ใช้คุณแม่ยาย เพราะว่า

ตัวลูกเขยว่าทำได้แน่นอน เคยฟังเขาร้องเพลงนี้ไหมฮะ เคยเป็นบางครั้งค่ะ แล้วมั่นใจว่าลูกทำได้เพราะลูกเป็น
คนดี คุณแม่ การเป็น อืม
คนดีกับการจำเนื้อเพลงไม่เหมือนกันค่ะ ไม่ใช่ค่ะคือคือความดีของเขาจะต้อง
นะทุกอย่าง ความหมายของแม่คืออย่างนี้จ้ะ จ้ะ อะอย่างนี้ก็คือการพูดให้กำลังใจแหละอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะ
พี่ช้างแต่ว่าด้วยอะไรก็ตามนะ

ต้องมีสมาธิอยู่ตรงนี้นะ

เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ สู้ค่ะพี่ช้าง

ถ้าในความ

ด้วยความรักนั้นก้าวผ่านห้องใจ อ่อนไหว เพ้อใจให้เธอเกินกัน
ขอบคุณเวลา นำพาเราใกล้ชิดกัน จากเพื่อนเลื่อนเป็นผูกพัน เพียงก้าวห่างกันวันไหว ข้า
ไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ
อยู่ไกลจนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการนี้ไปห่างกัน
ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมัน
เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่านานเพราะใจที่ทรมาน คอยนานจะผ่านสิ้นลง

ดนะฮะมีเสน่ห์ มือสั่น มือสั่น

เวลาดึงสายไหมที่เราเอาไปขายกับอันนี้อันไหนมือชากว่ากัน
โอ้ ร้องเพลงครับ

มือพองมันร้อน อ่าฟังคำเฉลยนี้ค่ะ พอมันร้อน
สู้ชีวิตของเราร้องจบไปแล้วนะครับ

คุณช้างร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
และเพลงที่
หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณช้างร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้แบบนี้ค่ะน้องสายไหมคุณแม่ยายคุณแม่
รับแล้วค่ะจากหนุ่มคนซื่อที่ชื่อช้างเอาไปแล้วหนึ่งหมื่น

จากบทเพลงของคุณก๊อตจักรพันธ์อาบคอนบุรีนะครับใจสารภาพนะ
เป็นเพลงที่นิยมใช้ประกวดกัน เยอะทีเดียวนะครับคุณช้างกระโดดตัวลอยเลยนะฮะ
แม่ทำได้แล้วนะเพลงนี้ได้หมื่นนึงแล้ว

จะได้ นะ อะวันนี้ต้องยุติเกมกันก่อนนะคะ
เดี๋ยวให้พี่ช้างเนี่ยกลับไปฝึกร้องเพลงมาเยอะ
จะได้ได้ตังค์กลับไปช่วยคุณแม่ได้เยอะ
เป็นกำลังใจให้กับคุณช้างและครอบครัวได้ใหม่นะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตในคราวต่อไปนะครับ

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป

จบจากรายการแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนครับ
ค่ะก็รอกันอยู่เลยนะคะสำหรับคุณพี่เอชายามิดชัยนะคะ
รายการของเขาก็เข้มข้นเหลือเกินค่ะ
เกมต่อชีวิตค่ะล้านเพิ่งแตกไปแต่ยังไม่หมดนะคะ
ยังมีอีกหลายล้านมากเลยค่ะที่รอแจกอยู่ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองค่ะ
ครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับ
วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ช้างคุณแม่เดินไม่ได้มานานเท่าไหร่แล้วคะ ประมาณ

เดือน เอาเมื่อเร็วนี้เองสิ
เขาเดินไปลื่นหกล้ม
แล้วตอนที่ล้มโคร่มไปปุ๊บ

แกเริ่มจะปวดผมก็เลยหวังดี
บอกถ้าแม่ปวดมากผมก็มีหมอดีมาให้
ถึงก็นวดฝ่าเท้าเขาบีบบีบบีบแม่ก็โอ๊ย โอ๊ย
พอนวดเสร็จปุ๊บวิ่งได้เลยแม่วิ่ง
แม่แบบแบบนี้จริงๆ หัวใจเกินร้อยแต่มีปมด้อยเรื่องแฟนจึงท
มเหงาเดิมๆบ่ได้